แล้วตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ
ที่ประเทศไทยก็จะเข้าสู่ปีใหม่เช่นเดียวกัน
ตอนนี้เราไปดูภาพจากโดรนก่อนนะครับ
ไปดูภาพความงดงามในการเตรียมที่จะ

นี่ก็เป็นภาพของโดรนของไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่ขึ้นไปบริเวณภูเขาทองครับ
จะเห็นการประดับไฟที่งดงามนะครับ
ภูเขาทองก็จะมีกิจกรรมในการสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะครับ
นี่ก็จะเห็นว่าเป็นภาพจากมุมสูง

ซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมืดมิดนะครับ
แต่ว่าอีกในไม่ถึงห้านาทีแล้วนะครับ
ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพมหานคร
ก็จะสว่างสวัยในหลายจุดนะครับ
ในการจุดพลุดอกไม้ไฟในการเฉลิมฉลอง

ซึ่งปีนี้ก็มีการจัดงานขึ้นในหลายจุดนะครับ
แต่ว่าจุดที่ภูเขาทองอยู่นี้นะครับ
ก็จะอยู่ไม่ห่างไกลจากวัดอรุณเท่าไหร่นักนะครับ
ในบริเวณสวนนาคาราพิรม
ซึ่งนั่นก็จะเป็นจุดที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ประจำอยู่ที่นั่นแล้ว

อีกเวลาตอนนี้ประมาณ สาม นาทีเท่านั้น
เราก็จะได้ชมความงดงามที่บริเวณสวนนาคาราพิรมนะครับ
ซึ่งก็จะมีการจุดพลุดอกไม้อย่างยิ่งใหญ่ครับ
นี่ก็เป็นภาพจากมุมสูงของโดรนนะครับ

แล้วก็จะมีแต่ความสว่างสวัย
ของพลุดอกไม้ไฟไปทั่วท้องฟ้า
ของกรุงเทพมหานครครับ